ทีนี้มาดูรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลยนี่ ทำไมอะ
ลากกระบะใจดำโยนลูกหมาทิ้งกลางถนน
คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เห็นคลิปแรกตัวแรกเนี่ย
คิดว่าหมาเนี่ยมันตกจากรถเองไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
แต่สุดท้ายไม่ใช่นะคะโยนแบบนี้ ตั้งใจโยนอะ
ให้รถทับคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
อุ้ยลูกหมาอุ้ย มายังไงวะ อุ้ยเหี้ย ปากแม่ ตายไม่รอดแล้วเหยียบนะ มาไงวะ
ทำไมทำแบบนี้อะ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

ชีพค้าขาย เป็นชาวอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมท่านนี้ขอบคุณมาก นะคะขอบคุณมากเลยนะคะเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยกำลังขับรถอยู่บนถนนมาลัยแมนค่ะเข้านครปฐม จะไปตลาดพอถึงสะพานคลองท่าสารบางปลาก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้โอ้โห จังหวะที่เห็นลูกหมาตัวที่สองเนี่ยตอครับโอ้ ครับ อา นนั้นนะคะตัดสินใจจอดรถคล่อมตัวสุนัขเลย อะ จอดรถคล่อมอื้อ ฮือ

ไปจอดหน้าตลาดครับ ก็แล้วก็ ผู้หญิงคนนั้นตามมา ตามมาที่หลังเขาถามว่าพี่เลี้ยงไหมผมบอกผมเลี้ยงไม่ได้ครับ
เขาก็เลยบอกงั้นหนูขอละกันเขาก็อุ้มไปเลยคือไม่ได้รู้จักกัน
ในความแบบบ้านแบบผมนี้บอกโคตรเลวเลยครับจริงครับ
รับไม่ได้เห็นแล้วแบบเฮ้ยมึงโยนมาได้ไงวะ คือแบบ ไม่น่ามีคนแบบนี้อะครับ
อืม คิดว่าหมาจะกระโดดออกมาเองไหมคะแล้วทำไมไม่ปิดกระจกอะ
เนี่ยพอตัวที่สองตกไปแล้วแล้วกลายเป็นตัวตัวหนึ่งตกไปแล้ว
ตัวที่สองอีกอะค่ะนี่ค่ะโอ้ยตายแล้วนะคะคุณอุดมศักดิ์เนี่ย
เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในกลุ่มข่าวสารกำแพงแสนนะคะแล้วจะบอกว่าคนเข้าไปดูแล้วก็แชร์เยอะมาก
ตำรวจในท้องที่ก็ขอคลิปนี้จากคุณอุดมศักดิ์ไปแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวต้องมีการขยายผลต่อว่า
คนที่ขับรถอยู่ในรถกระบะเนี่ยคันนี้ ต้องการอะไรกันแน่คุณทำไปเพราะอะไร
คุณทำเนี่ยเพื่ออะไรนะคะโหใจร้ายมากเลยอะนี่ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่นครปฐมนะคะ